ครับข่าวนี้นะครับถ้าพูดถึงเรื่องของยาบ้านะครับ
ผมว่าเกิดหลายมุมในประเทศไทยนะครับกล่าวขานกันอยู่นะครับ
แต่ที่บ้านหลังนี้ครับมีคนมาขายยาบ้าหน้าบ้าน
ไม่รู้จะทำยังไงครับก็เลยบอกว่าบ้านนี้ขายยาบ้าเลยอย่างนั้นฮะ
คนขายยาบ้าเลยหนีหมดครับภาพที่เห็นนะฮะคือ
ภาพของนายสิทธิศักดิ์ธรรมสุนทรเจ้าของกิจการรถบรรทุกดินภูศักดาสุดทนกับบรรดานักเสพและนักขายยาบ้า
มาใส่พื้นที่หน้าบ้านขายยาบ้ากันครับ

ไม่รู้จะทำยังไงครับมาทุกวันมาเป็นประจำ

จึงทำป้ายไวนิวนะครับ
ข้อความว่าห้ามขายยาบ้าบริเวณนี้

ประชดไปอย่างนี้ก็ยังไม่สนใจ
ไม่รู้จะทำยังไงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาก็บอกว่า
ขอทำใหม่มียาบ้าขายเลยบอกอย่างนี้นะครับ
ทำให้กลุ่มวัยรุ่นที่มาขายส่งยาบ้าหายไปจากหน้าบ้านทันที

นายสิทธิศักดิ์บอกว่าถือว่าป้ายมียาบ้าขายเป็นการป้องปรามได้ระดับหนึ่ง
คนงานในบริษัทของเขานะครับที่เสพยาบ้าก็ลาออก
ลาออกไปเมื่อมีป้ายมาติดหน้ารั้วแบบนี้
ที่ปั้นนะครับก็ไม่ได้ประชดประชันหน่วยงานใดนะครับ
เพราะว่านี่ตัวเองได้รับความเดือดร้อนจริง

โดยให้เหตุผลว่าติดไว้จะไม่เป็นผลดีต่อทั้งตำรวจกำนัน
และผู้ใหญ่บ้านที่มาซุ่มจับกลุ่ม
ว่างั้นนะฮะ เป็นทั้งสองฝ่ายนะครับแต่ตื่นเต้นมากครับ ค่ะ

คือเขาบอกว่าก่อนหน้านี้ติดว่าอย่ามาขายยาบ้านหน้าบ้าน

เหมือนประจานแล้วก็ชี้เป้าชี้จุด
ให้เจ้าหน้าที่รับทราบเลยว่าจุดนี้มันมียาบ้าขายครับ เออพอคนที่ขายยา
ประกาศประกาศแบบนี้แล้วประกาศร้าแบบนี้แล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ตามมา ทีนี้คนขายยาบ้าก็เลยไม่มาแถวนี้เลยไป นั่นน่ะสิ